ยังคงอยู่วนเวียนอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ

มีคนคนหนึ่งเขาบอกว่าเขาเป็นโรคท้องอืด

ไปหาคุณหมอคุณหมอก็รักษาตามอาการ
เจอถุงน้ำขนาดใหญ่อยู่ในตับค่ะ
อีกสิบเซนติเมตรจะเท่าหนึ่งไม้บรรทัดอยู่แล้วนะคุณค่ะ
นี่วงแดงว่านี่คือถุงน้ำในตับนะคะ
นายแพทย์อาคมผู้อำนวยการโรงพยาบาลสิชนจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
เล่าว่าผู้ป่วยรายนี้เป็นผู้หญิงอายุ สี่สิบสี่ ปีมีอาการท้องอืด
แน่นท้องเป็นแบบนี้เป็นปีแล้วนะคะรักษาตัวไปตามอาการ
ต่อมาท้องโตค่ะมันโตขึ้นเร็วมาก
และหลังจากนั้นเธอบอกเวลานอนเนี่ยอึดอัดมากไม่ไหวแล้วก็เลยต้องมาหาหมอ
หมอส่งตรวจอุลตราซาวน์ในช่องท้อง
ไปเจอถุงน้ำขนาดใหญ่มากๆเลยเส้นผ่านศูนย์กลางค่ะ
เซนติเมตรต้องผ่าตัดเปิดท้องด่วนค่ะ
แล้วไปเจอถุงน้ำขนาดใหญ่มันแทรกตัวอยู่ในตับกลีบขวา
การผ่าตัดของคุณหมอคุณหมอบอกว่าจะต้องเจาะดูดเอาน้ำในก้อนออก
เพื่อให้การผ่าตัดมันง่ายขึ้นเพราะว่าจะหยิบออกมาเนี่ยก้อนยี่สิบเซนติเมตร

คุณหมอบอกว่าน้ำที่ดูดออกมาเป็นสีเหลืองเข้มเหมือนน้ำดี
สำหรับเคสนี้ก้อนถุงน้ำในตับมีขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยพบมาในผู้ป่วย
เอาเฉพาะที่โรงพยาบาลศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชเท่านั้นค่ะ

แล้วเขาบอกว่าช่วงที่ท้องมันโตขึ้นมา
สงสัยว่าเอ๊ะฉันท้องหรือเปล่า

ใช่แต่ว่าถ้าใครมีอาการแบบนี้นะคะ